ความเป็นแม่ของม้าอายุสองปี
ซึ่งเขาแสดงออกในการไปดูแล
ลูกแพะกำพ้าแฝดสามไม่ยอมห่างเลยครับ
เรื่องนี้เราไม่ค่อยจะเห็นบ่อยนัก
ระหว่างสัตว์สองสายพันธุ์ที่

เป็นม้าสายพันธุ์เมืองชื่อว่าใบเตย

เคียงข้างอยู่กับลูกแพะสายพันธุ์เบอร์แฝดสามนะครับ

ก็อยู่กันแบบนี้ครับใกล้กันตลอดเวลา
นางสาวมณีลักษณามณีรัตนดำรงอายุสามสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นเจ้าของม้าแล้วก็เจ้าของลูกแพ้บอกว่า
ม้าและแพ้ซึ่งเป็นสัตว์ต่างสายพันธุ
มีความผูกพันกันมาค่อนข้างมาก
ก่อนหน้านี้ก็ได้นำเจ้าใบเตยไปฝากกับเพื่อน
ซึ่งก็มีอาชีพเลี้ยงแพ้อยู่ที่บ้านปะคลอง
ที่ตำบลเมืองเก่าช่วยเลี้ยงให้
เนื่องจากบ้านพักในตัวเมืองค่อนข้างจะคับแคบพอสมควร
ต่อมาเพื่อนได้ขายแพ้ให้กับพ่อค้า
แล้วก็ขายไปแบบยกฝูงจำนวนแปดตัว
ซึ่งรวมไปถึงแม่แพ้ที่เพิ่งจะออกลูก
เป็นลูกแพ้แฝดสามมาได้เพียงประมาณสัปดาห์เดียวก็ขายไปด้วย
ทำให้ลูกแพ้ทั้งสามที่เป็นแฝดเนี่ยต้องกำพร้าแม่นะครับ
ด้วยความสงสารจึงขอซื้อลูกแพ้ทั้งสามตัวกลับไปเลี้ยงที่บ้าน
ปรากฏว่าขณะที่ขับรถกลับเนี่ยเจ้าใบเตยซึ่งถูกเลี้ยงมากับฝูงแพ้เนี่ยแหละ
คือม้านะครับเข้าไปคลุกคีกับลูกแพ้แฝดสามตั้งแต่เกิด
กลับแสดงอาการฉุนเฉียวส่งเสียงขู่ตลอดเวลา
แล้วก็มีท่าทางห่วงลูกแพ้พยายามจะวิ่งตามรถตลอดทางด้วยครับ
ในที่สุดครับก็ต้องยอมนำลูกแพ้กลับไป
แล้วก็ไปปล่อยให้อยู่กับเจ้าใบเตยซึ่งเป็นแม่ม้าเช่นเดิม
โดยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าสัญชาติยานความเป็นแม่ที่มีต่อลูกแพ้กำพระ
ช่วงนี้เจ้าใบเตยนะครับก็จึงดูแลลูกแพ้ทั้งสามตัวนะครับ
กว่าจะโตพอในการช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็จะลองจับแยกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นับว่าเป็นสัญชาติยานความเป็นแม่ของสัตว์โลกต่างสายพันธุ์ที่น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับ